กรุงเทพยังมีคนตกท่ออยู่นะคะ
นี่เป็นหลักฐานยืนยันนะคะ

รองเท้าสตั๊ดของนักเรียนฟุตบอลโรงเรียนคอนสวรรค์จังหวัด

ถูกปรับแพ้ในนัดสำคัญที่กำลังจะลงแข่ง
ลงแข่งไม่ได้เพราะรองเท้าไม่มีค่ะ
หายยกทีมแล้วเข้าไปดูกล้องวงจรปิด
แต่ปรากฏว่ามันมีรถกระบะคันหนึ่งเนี่ย
มีรถยนต์สีน้ำเงินคันหนึ่งเข้าไปจอดเทียบ
รถเก็บอุปกรณ์ของโรงเรียนนี้
แล้วก็เหมือนกับมีการย้ายของ

นี่ค่ะเขาก็ตามจากตรงนี้เลย
จากตัวนี้เลยจนกระทั่งรู้ว่าคนที่ก่อเหตุ
ก็คือนายสุพศศรีเหลื่อมใส
แล้วเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดสิงห์บุรีด้วย
ในฐานความผิดข้อหารักทรัพย์
ตำรวจไปเลยค่ะตำรวจภูทรภาคสี่
ตำรวจสืบสวนสพท่าพระ
ก็ไปตรวจสอบแล้วคุณผู้ชมดูนี่

ชุดกีฬารองเท้าสตัสของนักเรียน
รถคันนี้ถูกจอดทิ้งไว้ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารขอนแก่นแห่งที่สาม

เนี่ยค่ะนักกีฬาไม่ได้แข่งเลยนัดสำคัญซ้อมมาก็ไม่ได้แข่ง ครับ
เบื้องต้นนะคะข้างในก็เจอหลายรายการ
ก็ยึดไว้เพื่อตรวจสอบตอนนี้กำลังไล่ต่อ
ไล่ดูจากกล้องวงจรปิดต้องเอาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อค่ะ
แต่เจอของกลางแล้วค่ะนี่ค่ะโอ้โหทั้งคันเลยเอาไปหมดเลยอะ

อื้อหือ